คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกในหลายพื้นที่นะคะ
ฝนตกถนนลื่นถนนบางสายเนี่ย
ก็จะมีหลุมมีบ่อหรือว่าทางระบายน้ำข้างน้ำมันก็จะขัง

พี่น้องที่ขับรถบนท้องถนนก็ระวังกันหน่อย
มีน้องนักเรียนสองคนบอกว่าโอ้โหหนูเนี่ยนะ
โครมเปียกทั้งตัวในชุดนักเรียน
ก็เลยออกมาโพสต์คลิปนี้บอกว่าพี่ที่ใช้รถก็
เป็นห่วงคนที่เดินข้างทางข้างถนนหน่อย
ไม่งั้นเปียกทั้งตัวโอ้โหเดือดร้อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คือเนี่ยนะทางไปโรงเรียนของพวกเรา แล้วก็ฝน
พี่ๆก็เน้นขึ้นมาเลยเนี่ย เมื่อกี้เลยค่ะคือเต็มเต็มเข้าปากเลย เถือกยันเม็ดอะพี่ๆแล้วนะค่ะ อืมคือแบบ นี่ไง เป็นการต่อว่าที่น่ารักมากนะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจจะแบบโอ้โหโวยวายโวยวายโมโหไปเลยใช่ไหม ใช่ คือน้อง นี่น้องเขาแบบโอ้โหยังดูน่ารักน่าเอ็นดูบอกน้ำกระเด็นเข้าปากเลยอะ
นี่ถ้าผมเป็นรถคันนั้นนะผมเห็นคลิปนี้นะ
จะรีบขับรถไปหาน้องเขาที่บ้านเลย

เห็นไหมคะถนนมันจะเป็นเหมือนเป็นหลุมเป็นบ่อ

ลูกรังดินแดง โอ้โห ใช่ค่ะแล้วนี่ไงดู ทั้งตัวในชุดนักเรียนแล้วยังไงเนี่ย
รถยนต์ผ่านอย่างเงี้เหรอ สาดเลย ใช่ใช่ ถนนบนเกาะลันตาที่กระบี่ค่ะ
คือถนนอยู่ระหว่างปรับปรุงไงคะ น้องเขาก็เลยอัดคลิประบายแบบนี้นะคะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับน้องเจ้าของคลิป นางสาวธนวรรณแซ่ตันอายุสิบแปดเรียนอยู่มหกนะคะ
โรงเรียนลันตาราชประชาอุทิศน้องบอกว่าช่วงเย็นสิบสามกรกฎาคม
ขี่รถจักรยานยนต์กำลังกลับบ้านกับเพื่อน ใช้เส้นทางสาลาด่านก็กำลังก่อสร้างอยู่ ครับ
ฝนตกด้วยถนนเป็นดินเลนด้วยขี่รถก็ต้องระวังเพราะว่าถนนลื่น
พอไปถึงช่วงหมู่บ้านเจ๊หลีหมู่สามรถเก๋งแซงค่ะครับ
แล้วแซงไปเร็วเลย น้ำโครนโอ้โห กระเด็นใส่ทั้งตัว
เลอะทั้งชุด น้องบอกเป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้ก็เลยถ่ายคลิปมาลงโซเชียลครับ
อยากจะขอความเห็นใจหน่อยผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกัน
พี่น้องที่ขับรถเนี่ยนะคะอย่าเร็วมากคนอื่นจะเดือดร้อนนะคะ
คะ ทีมข่าวก็ตรวจสอบถนนเส้นนี้ค่ะเป็นโครงการปรับปรุงซ่อมแซมครับ
ถนนเส้นสารด่านสังกะอู้นะคะระยะทางยี่สิบกิโล
สร้างมาห้าเดือนกว่าแล้วจริงจริงจะต้องเสร็จในปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีคนอยู่บนเกาะเนี่ยประมาณสองสามพันครัวเรือน
เขาบอกเขาเดือดร้อนนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จไงคะ
ถนนยังไม่เสร็จแล้วดูสภาพค่ะอ่าช่วงช่วงหน้าแรงครับ
ที่ไม่มีฝนก็ฝุ่นฟุ้งกระจายผมแดงกันเลยอะค่ะ
ไม่ต้องไปย้อมสีค่ะ ใช่ อันนั้นเจอฝุ่น
พอช่วงหน้าฝนก็เนี่ยค่ะก็เจอน้ำขัง โอ้โห
คือเจอทุกฤดูเดือดร้อนกันนะคะก็เลยอยากจะให้ช่วยหน่อยนะคะ
เพราะว่ามันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งฝากผู้รับผิดชอบ
ทำทางชั่วคราวให้หน่อยได้ไหมนะคะ
แล้วก็คือมันเป็นเส้นทางที่คนใช้กันเป็นประจำอะ
ไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะครับ
คือชาวบ้านบอกว่ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่า
สักเส้นหนึ่งให้เขาสามารถสัญจรได้โดยที่มันไม่ต้องเจออุปสรรคอะไรลักษณะแบบนี้